ช่วงนี้ข่าวเย็นไทยรัฐค่ะมาดูความคืบหน้านะคะ
มาตามกันต่อสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นที่สงขลา
ก็คือแก๊งค้ายาเสพติด
เขาไปตรวจสอบแล้วไปพบว่า
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เอายาเสพติดที่เขาจะเตรียมขายเนี่ย

เขาก็เข้าไปทำร้ายร่างกายด้วยการจุดไฟเผา
และผู้หญิงคนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ในช่วงที่เธอหนีออกมาได้
ตามร่างกายจะเป็นแผลทั้งหมดแล้วนะ
เธอก็เลยเอาผ้าสีขาวมาคลุมตัวเองไว้
แล้วก็เดินไปในที่ปลอดภัยช่วงกลางคืน
สรุปสุดท้ายเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็เอาตัวเองไปหลบซ่อนตัว
ก็คือการนอนอยู่ท้ายรถกระบะ
นอนไปทั้งคืนเลยค่ะจนสุดท้ายเจ้าของบ้านมาเจอในช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
คดีนี้ตำรวจสืบทราบมาว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุมีด้วยกันห้าคน
หนึ่งในนั้นเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเยาวชนชายคนนี้ชื่อว่าในแบงค์

เจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลาสี่ฝ่าย
มีทั้งพนักงานอายการนักจิตวิทยา

ไปนำตัวในแบงค์เยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เอาตัวมาสอบสวนที่ศูนย์พิทักษ์เด็กและเยาวชนสพหาดใหญ่
ก่อนที่จะนำตัวในแบงค์ไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวสงขลา
ระหว่างที่นำตัวในแบงค์มาสอบสวน
ได้มีแม่เข้ามาร่วมสอบปากคำด้วย
รวมถึงญาติก็เดินทางมาติดตามให้กำลังใจในแบงค์ด้วย
จากการที่ทีมข่าวพูดคุยกับญาติของในแบงค์
ญาติยืนยันว่าแบงค์เนี่ยไม่ได้เป็นคนเผาป้ามาลัยนะ
แต่ในแบงค์ยอมรับว่ามีส่วนร่วมในการทำร้ายร่างกายเฉย

สรุปแล้วตอนนี้จับได้หนึ่งคนในแบงค์

คนแรกนายสอและจิสวัสดิ

อายุ สามสิบหก ปี
คนนี้ก็คือนายสอนและกับนางจันทิรา

ชุมประมาณอายุยี่สิบหกปี

และคนที่สี่นางสาวพัทราพรเพชรรัตน์อายุยี่สิบเก้าปี
เป็นคนที่ขับรถไปรับป้ามาลัยคนที่ถูกเผา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังพยายามเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ
คาดว่าน่าจะยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่ค่ะ